สวัสดีครับ ฮะ เป็นล้านเลยเหรอพี่
ไอ้ที่บอกว่าได้ล้านเนี่ยคือยังไงล่ะครับ
คือผมได้ทองล้านจากคาราบาวครับ เดี๋ยวเราลองย้อนกันดูหน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้น และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณอภิวัตโตพิทักษ์ครับ
ส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ทีนี้ ว่าอย่าไปปลดหนี้มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาไปทำอาชีพ
ตามฝันครับ ดี
เพราะคาราบาลเขาช่วยพลิกชีวิต
ปลดหนี้ต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทย
อยากพลิกชีวิตโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ใช่ ส่งฝาเลย ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
โหเมื่อวานนี้เราให้พูดถึงข้อเสียของกันและกันไปแล้ว ครับ
วันนี้ลองพูดถึงเรื่องของข้อดีดูบ้างดีไหมคะ
เรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องคิดบวกเอาไว้ก่อนเลยนะ จริง

คุณนี่เปิดประตูลงมาพร้อมบวก

เนี่ยมาจอดรถขวางเอาไว้แบบนี้นะเบอร์โทรก็ไม่ทิ้งเอาไว้

เอาหัวกันหน่อยสิคะ

ไม่พร้อมบวกได้ไงก็ลูกสองแล้ว

คุณชิสาเนี่ยเขาเป็นคนบวกเก่ง

เดี๋ยววันนี้ว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน

เอาเส้นเล็กไม่เอาเอาเส้นเล็กนะ

เอาเป็นเส้นหมี่เส้นหมี่ขาวไม่เอาหมี่สีเหลืองนะ

ฝากสั่งด้วย ง่ายยังไง แต่เอาจริงเขาก็ง่ายนะ

ไม่ต้อง ไม่ต้องบอก

ก็ไหนก็รู้ข้อดีของน้องใบตองเป็นคนง่าย

แล้วของ คุณมีข้อดีอะไรคะเออของคุณอะของคุณอะ

มีแต่คนชมว่าข้อดีของผมคือความหล่อความเท่ความสมาร์ท
แล้วเนี่ยความตัวสูงของผมนี่แหละคือ
เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อดีของผมมาก
หลายคนบอกคุณชนะดูสูงชะรูด

ถ้าสูงเท่ต้องร้อยเก้าสิบขึ้นแน่ๆเลย
ไปลองวัดดูเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย

ไม่อยากเล่นแล้วไป บางๆเนาะ

เดี๋ยวกลับมากลับมา มัน

มันท้อมันท้อ

แต่ว่าข้อดีของพวกเราแต่ละคนอาจจะดูแปลก
แต่นี่ดีแน่นอนกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
เพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เขาจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริงนะ
เพราะเขาแจกมาแล้วทั่วทุกภูมิภาคในประเทศ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยในการต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ

และตอนนี้ผู้โชคดีของเราจะเป็นใคร

ไปลุ้นตามหาผู้โชคดีกันเลย
ได้เวลาแล้วค่ะทีมงานพร้อมไหมคะ

คุณกรมครับพร้อมไหมครับ

โกยเลยค่ะโกยสูงๆเลย มีทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้ยโกยค่ะ ตอนนี้นะกระจายความโชคดีไป
อย่างทั่วถึงแล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะ

ชคดีแล้วนี่เลย
ผู้โชคดีได้แก่คุณจำเริญมีแดงจากจังหวัดอุตรดิตถ์

คาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที